ถึงแม้ว่าคู่นี้จะไม่ได้แต่งงานแต่ว่าคู่นี้เนี่ย

สำหรับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เตรียมภาวะที่สามีสละโสดแล้ว

พี่ชมพู่เมคมันนี่หนักมาก
ล่าสุดไม่ได้ทำคนเดียว
พาว่าที่สามีพี่บอยมาออกงานด้วยนะคะ

ก็จะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
เตรียมการไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวรอถามนะคะ
แล้ววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทย
ก่อนจะใช้ชีวิตคู่แบบจริงจังเนี่ย
บอยเขามีเซอร์ไพรส์อะไรให้พี่ชมพู่หรือเปล่า
ไปดูความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่นี้กันชัดเต็มเลยค่ะ
คือเมื่อก่อนเวลาให้ออกรายการเขาจะเขินเพราะเขาจะพูดไม่เก่ง

ตอนนี้ก็เริ่มแจกซองแล้วแจกการ์ดผู้ใหญ่อย่างนี้ครับผม

ก็เตรียมเตรียมตัวอย่างเดียวครับ
เงินทองก็ครบแล้ว

อย่างวาเลนไทน์วาเลนไทน์ก่อนจะแต่งงานมีอะไรเซอร์ไพรส์กันไหมคะ
จริงเราก็จะทานข้าวกันทุกปีครับ

ปีที่แล้วเราก็บอกว่าเราอยากกินเมนูที่เราชอบ

เตรียมไว้รอเราข้าวผัดรถไฟหนึ่งจานพร้อมกับดอกไม้

ความสุขเล็กน้อยไม่ต้องทำอะไรเวอร์วังอลังการมาก
จริงนะเนี่ยแบบบอกขนาดนี้ก็ไม่เตอร์ไพรส์เนาะพี่บอยเนาะ
แต่ว่าก็เตรียมที่จะฉลองวิวากันแล้วสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากับคู่นี้เลยละกันนะคะ